ช่วงนี้หาอะไรอร่อยทานกันดีกว่า โอ้หิวแล้ว

ชอบมาก ชอบมาก ลูกชิ้นเนี่ยเวลาเราทานแล้วก็จะทานกับแตงกวาบ้าง
กะหล่ำปลีบ้างเป็นเครื่องเคียงมันจะได้ไม่เลี่ยนเป็นเครื่องเคียง
ใช่แล้วแต่ว่าคราวนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปทาน
ลูกชิ้นที่มีทั้งผักแล้วก็สมุนไพร
ที่สำคัญได้ประโยชน์ด้วยนะคะ
ติดตามได้กับคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ

ว่าที่นี่ก็คือจังหวัดอุบลราชธานีครับ
แต่ว่ามาถึงที่นี่รู้สึกว่ารักสุขภาพขึ้นมาทันทีครับ

ที่เน้นเรื่องของสุขภาพเน้นเรื่องของสมุนไพร
จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ที่ผมพูดถึงนั่นก็คือลูกชิ้นนึ่ง
กินพร้อมกับเครื่องเคียงสมุนไพรร้านเฮียนาริน
หนุ่มเหนือจะไปปิ๊งรักสาวอุบล

ให้เข้ากับวัฒนธรรมการกินของชาวอุบลครับ
ที่ชอบกินลูกชิ้นแต่ก็รักสุขภาพด้วย
เขาบอกว่ามาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ก็ต้องมากินลูกชิ้นแบบยืนกินแบบนี้
และพิเศษที่ร้านนี้เนี่ยโอ้โหสมุนไพร

แล้วก็นี่มะระก็ยังมีเลย
ยังไม่เคยกินมะระกับลูกชิ้นเหมือนกันนะครับ

แต่ว่าหวานเป็นลม ขมเป็นยา

สมุนไพรของเฮียเยอะจริงครับ

ลองชิมดูก็เป็นแบบนี้แหละครับ

กินลูกชิ้นไปหลายไม้พร้อมสมุนไพรหลายอย่าง

เป็นน้ำอัญชันผสมกับใบเตย
หอม เย็นสดชื่นจริงๆครับ

น้ำจิ้มต้องมีรสชาติจัดจ้าน

แล้วก็พวกเครื่องเคียงสมุนไพร

พวกมะระนี่ก็แก้ความดันเบาหวานนะครับ
มะแว้งก็แก้เจ็บคอแก้ไอนะครับ
แล้วก็ลูกชิ้นครับ อร่อยครับ
ลูกชิ้นเรานึ่งสมุนไพร ค่ะนึ่งสมุนไพรครับ
อยากให้คนได้ทานเพื่อสุขภาพนะครับ
เพราะว่าทุกวันนี้คนคนไม่ค่อยดูแลสุขภาพ
ก็ตอนแรกเขาก็ไม่กล้ากินว่ามันเป็นอะไร
แต่แล้วตอนนี้คนอุบลเขาชอบทานแบบนี้

กว่า สิบห้า ปีที่ขายลูกชิ้นนึ่งสมุนไพร
พัฒนาสัญหาสมุนไพรหลากหลายจนถูกใจ
มีลูกค้าประจำต่างชื่นชอบ

ผักของเฮียแกหลากหลาย

นี่เรากินเป็นลูกค้าประจำเลยเหรอครับ ใช่ใช่

ก็เช่าลูกชิ้นแล้วก็ คือ
พ่อค้า อัธยาศัยดี

จะได้ยินเสียงดนตรีจีนแบบนี้ครับ
ปกติจะขายตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
ไปจนถึง ห้าโมงเย็นที่สำนักงาน

และหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
เฉพาะวันพุธจะขายที่ตลาดนัดวัดแจ้ง
เฉลี่ยวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กว่าไม้ต่อวัน
ราคาไม้ละ ห้า บาทเท่านั้นครับ

และใช้เตาถ่านให้ความร้อนสม่ำเสมอ
ลูกชิ้นจึงหอมสมุนไพรยิ่งขึ้นครับ